สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชนะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ
ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
กันแบบนี้ค่ะ มาเจอกับพวกเราสองคนแบบนี้นะครับความสนุกสนานก็รออยู่แล้ว
สาระก็มีให้ได้ติดตามเหมือนกันสิ่งที่ต้องติดตามก็คือเรื่องของจำนวนตัวเลข
แต่ว่าไม่ใช่จำนวนตัวเลขของผู้ติดเชื้อนะ เป็นตัวเลขของการฉีดวัคซีน
เราก็ตั้งเป้าเอาไว้แหละว่าในปีนี้ก็ต้องฉีดให้ได้ครบร้อยล้านโดส
ตอนนี้ถึงไหนกันแล้วบ้างนะคะมาดูข้อมูลกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ก็ทางสอบคอเขารายงานมาแล้วก็รายงานตามนั้นเนาะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้จำนวนการได้รับวัคซีนสะสมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
นับตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด กันยายน สองพัน
รวมแล้ว สามสิบเจ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ โดสนะคะ
ถ้านับเฉพาะเข็มที่หนึ่งเนี่ยได้ไปถึง ยี่สิบห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหก ราย
เข็มที่สองฉีดไปแล้วสิบล้านเก้าแสนหนึ่งราย
และเข็มที่สามเนี่ยค่ะก็ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้านะคะ
บูสเตอร์บูสเตอร์เข็มที่๓
ถูกต้องก็อยู่ที่จำนวน หกแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะคะ
ก็ตามเป้าหมายนะครับทางรัฐบาลเขาได้วางเอาไว้เนี่ยก็คือ
ล้านโดสในสิ้นปีนี้นะครับต้องดูว่าจะทำได้ไหม
เราเองก็หวังจะให้สามารถทำได้เนอะ
เพราะว่าวัคซีนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีแล้วครับ
ที่จะใช้ในการต่อสู้กับโควิดสิบเก้า
ข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าเนี่ย
ก็สามารถไปลงทะเบียนรับวัคซีนฟรีได้นะครับ
สำหรับที่นี่ฮะสถานสวภาสภากาชาติไทยครับ
เขาเปิดให้ประชาชนที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับ
ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนโควิดสิบเก้ามาก่อน
ลงทะเบียนเลยครับลงทะเบียนฉีดวัคซีนทางเลือก
โดยเป็นวัคซีนที่ได้รับการสนับสนุนจากสภากาชาติจีนนะครับ
ทั้งนี้ฮะสามารถลงทะเบียนนะฮะ

อย่างแรกเลยนะถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนเลยก็ได้

รีบมาสแกนตรงนี้ก่อนเลย
ใช่ค่ะถ่ายภาพเอาไว้แชร์ให้เพื่อนต่อได้ด้วยนะคะ

ตั้งแต่วันที่สิบสามกันยายน
เวลาเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ
ส่วนวันที่กำหนดฉีดวัคซีนก็คือ
ตั้งแต่วันที่สิบแปดและอีกทีคือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะ ครับ
ผู้ที่ลงทะเบียนฉีดนะครับจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะ
อย่างแรกเลยอายุสิบแปดปีขึ้นไป
อย่างที่สองครับหญิงตั้งคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไปก็มาฉีดได้
แต่ต้องมีเอกสารการฝากคันมาในวันที่รับวัคซีนนะครับ
อย่างที่สามครับผู้ที่ไม่เคยรับวัคซีนโควิดมาก่อนนะครับ
หากตรวจพบว่าเคยได้รับวัคซีนแล้วเนี่ย
ตรงนี้เขาต้องขอสงวนสิทธิ์การรับบริการเอาไว้ก่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ก่อนที่จะกรอกแบบฟอร์มเนี่ย
กรุณาลงทะเบียนในระบบหมอพร้อม

ต่อมาคือเจ้าหน้าที่ก็จะยืนยันวันนัดหมายผ่านระบบหมอพร้อม
จากนั้นคุณก็มาตามวันเวลาที่นัดหมายเพื่อลดความแออัด
แต่ถ้าไม่มาเนี่ยถือว่าสละสิทธิทันทีเลยนะ
ครับสถานที่ที่ให้บริการฉีดวัคซีนนะครับก็คือ
ตึกราชุทิศสถานสภาสภากาชาติไทย
เอางี้ละกันง่ายเผื่อใครมีข้อสงสัยโทรไปสอบถามเลย

หมายเลขโทรศัพท์นะครับก็คือศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ ห้า สาม หก แปด หกนะครับ

ดไม่ทันก็ถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะที่จะได้ฉีดวัคซีนฟรีกันด้วยนะคะ
เรื่องต่อไประทึกมากเลยคุณผู้ชมคุณชนะ ครับ
เป็นวินาทีที่ตำรวจนะคะเข้าจับกลุ่มหัวธาตุยา
โอ้โห ได้ยิน เสียงด้วยดังปั้งเลย ต้องบอกอย่างเงี้ยโอ้โห ดูค่ะ
แล้วจากนั้นคนวิ่งกรูกันเลยค่ะ

เอาอย่างนี้ช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดหน่อย
คู่กัดสะบัดข่าว

ช่วงนี้ใครฟังข่าวกับเราดูข่าวกับเรา
อยากจะสื่อสารส่งไลน์มาก็พูดคุยกันสดได้เลยนะคะ
มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยโอ้โหมันสุดแสนจะระทึก

คือผู้ชายเนี่ยฝ่ายสามีเนี่ยคงเมายาบ้า
แล้วก็เกิดคลุมคลั่งขึ้นมาจับภรรยาเนี่ยเป็นตัวประกันค่ะคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ใช้วิธีการไหนในการจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้

โอ้โหระทึกเลยค่ะ

หงายหลังลงไปเลย เอาอย่างนี้เผื่อภาพมันเร็วดูไม่ทันนะคะคือผู้ชายกางเกงแดงเนี่ยค่ะเขาซ้อนมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงซึ่งเป็น ภรรยาเนี่ยอยู่นะคะคืออยู่ในอาการคุ้มคลั่งเลย เออ อืมครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมไปหมดแล้วแล้วก็ใช้ปืนไฟฟ้าเนี่ยยิงช็อตตัวหนุ่มคนนี้ค่ะเขาร้องโอ๊ยดังแล้วก็หงายท้องตกออกจากรถ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสามารถเข้าชาร์จตัวได้สำเร็จนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนยางพาราบ้านห้วยภูสามัคคีหมู่แปดตำบลคำนาดีอำเภอเมืองบึงกาฬ
เลยค่ะตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีสามีคลุ้มคลั่งเพราะเสพยาบ้าแล้วก็จับภรรยาเป็นตัวประกันก็เลยรายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบ
แล้วก็ประสานกู้ภัยร่วมใจระดมกำลังเจ้าหน้าที่สิบนายค่ะ
ปิดล้อมระงับเหตุเลย ช่วงแรกนะครับ
มีการเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่พักใหญ่ครับ ก็ทราบนะฮะ
ว่าผู้ก่อเหตุชื่อเล่นว่านายลู่ถือมีดยาวเลย กวัดแกว่งไปมาก่อน
เชิงอยู่ตรงนั้นอยู่กับภรรยานั่นแหละตรงบันไดบ้าน
เกลี้ยกล่อมไปเกลี้ยกล่อมมาโอ้โหคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
นายลู่บอกโอ๊ยเจ้าหน้าที่ไปออกไป
ถ้าไม่ไปเดี๋ยวจะไปเองให้เจ้า
ที่เตรียมไว้เลยคอปตรงคอปเตอร์

นายลูกบอกงั้นไปกับภรรยาก็ได้
เดี๋ยวภรรยาขับมอไซค์เดี๋ยวเขาสอนท้ายไปเอง

ตอนที่ซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์
ตำรวจยิงยิงปืน

เข้ากลางหลังตัวยืด
ยืดตรงแล้วก็ลงไปนอนอย่างนั้นเลย

ภรรยาเองก็ตกใจนะคะสุดท้ายเนี่ยค่ะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งกู้ภัยก็มา

ซึ่งในเพจข่าวท้องถิ่นบึงกาฬก็ ให้ข้อความแล้วก็รายละเอียดต่างๆพร้อมกับแฮชแท็กว่านี่แหละพิษยาบ้า แล้วก็แฮชแท็กชื่นชมตำรวจบึงกาฬ อืม
งับเหตุนะคะให้ดูเหตุระทึกแบบนี้เพราะมาจากยาบ้าแท้จริงครับ
คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุนะครับเป็นเรื่องของสามีภรรยาเหมือนกัน
แต่เรื่องของความรุนแรงเนี่ยมันน่าจะเกินไปมากเลยทีเดียว
ตามภาพเนี่ยเห็นตัวสามีใช้ความรุนแรงด้วยใช้ค้อน ตีเข้าไปที่ภรรยาครับ

แล้วแบบไม่ใช่ใช้อาวุธธรรมดานะ

เนี่ยครับเหตุมันเกิดอยู่บริเวณกลางถนน
ในตำบลตะโกตะพิอำเภอประโคนชัย

นางสาวนัทธิดาเกื้อประโคนอายุสามสิบปีคนถ่ายคลิปเนี่ย
คนนี้เป็นญาติของฝ่ายหญิงที่ถูกทำร้ายนั่นแหละ
แล้วเธอก็เล่าว่าผู้ก่อเหตุคือนายสมพรเนี่ยคนนี้คนนี้เห็นไหม
ที่กำลังจะวิ่งตามเนี่ยยื้อยุดฉุดกระชากเขาอยู่เนี่ย
นายสมพรจันประโคนอายุหกสิบสองปี

เดินถือมีดละครเข้ามาในบ้านแล้วก็กระหน่ำตี
แล้วก็ฟันไปที่ใบหน้าและศีรษะลำตัวของนางทัศนีเกื้อประโคน
อายุห้าสิบหกปีซึ่งเป็นภรรยา
คนนี้คบกันมาได้ประมาณสี่ปี
โอ้โหภาพเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยคุณชิสา
จริงค่ะเมียเขานอนอยู่ดีอยู่ดีก็มาโดนไล่แบบนี้
พอโดนไล่นางทัศนีผู้เป็นเมียเนี่ยนะคะก็วิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่กลางถนน
แต่นายสมพรก็วิ่งตามมาทำร้ายอีก
แม้ว่าตัวผู้หญิงเนี่ยเขาจะวิ่งหนีไปเท่าไหร่
แต่ว่านายสมพรก็ยิ่งวิ่งตามแล้วก็ใช้ค้อนทุบขาเนี่ย
เพื่อให้ล้มลงแล้ววิ่งต่อไปต่อไม่ได้คุณชนะ

อย่างนี้คุณผู้ชมนางสมพรขออภัยครับนายสมพรเนี่ย
คนที่ก่อเหตุเนี่ยมักจะทำแบบนี้
ทุกครั้งที่เมาสุราก็จะทำร้ายฝ่ายหญิงเป็นประจำ
แต่ครั้งนี้รุนแรงมาก

เขาก็ช่วยกันรุมจับกลุ่มตัวนายสมพรเอาไว้ได้
ค่ะส่วนทางภรรยายังไงต่อ
ส่วนภรรยาครับนางทัศนี
ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบุรีรำ
เพราะบาดเจ็บสาหัสแล้วดูดิครับ

ค่ะเธอเองก็อยากจะให้ตำรวจจับตัวนายสมพรไปดำเนินคดีเลย
เพราะว่าถือว่าเป็นคนที่มีพฤติกรรมน่ากลัว
ยังเมาสุราอารวาสไปทั่วหมู่บ้าน
เนี่ยค่ะก็จับกลุ่มได้แล้วนะ

แต่พอมันมีเรื่องของสุราเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย

อย่างเช่นเรื่องนี้คุณชิสา
ตัวฝ่ายผู้ชายเนี่ยระแวง
กลัวว่าฝ่ายหญิงจะไปมีคนอื่นเกิดอาการน้อยใจแต่เมาสุราเสพยาเสพติด
อาการยิ่งขึ้นเลย โอ้โหไปดูอาการของเขาอะฮะ
เอาเนี่ยครับตำรวจไปจับถึงที่เลยครับ

ใช่ครับตำรวจสภบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ
เข้าไปสยบเหตุนี้ก่อนเพราะว่าอะไร
ผู้ชายคนนี้ชายข้างรักคนนี้กำลังจะเผาบ้านตัวเอง
โอ้โหในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาครับ
เพื่อนก็เข้ามาห้ามแล้วนะแต่ห้ามไม่อยู่ตำรวจต้องมาครับ
โอ้โหแล้วคนที่เขามาห้ามตอนแรกนะที่เป็นเพื่อนเขาน่ะ
บาดเจ็บด้วยโดนมีดบาดที่ท้องที่คอที่แขนรวมสามแผล
ตำรวจมาถึงก็ต้องเจรจาแล้วเข้าไปรวบตัวแบบนี้ครับ
หนุ่มข้างรักคนนี้ชื่อว่านายอภิชาติเพชรประยูน
ชื่อเล่นชื่อนุอายุสี่สิบเอ็ดปี สภาพมึนเมาครับ
แถมมีอาการอาเจียนด้วยที่อาเจียนไม่ได้อาเจียนเพราะเหล้านะ
แต่อาเจียนเพราะกินยาฆ่าแมลง กรอกน้ำยาล้างห้องน้ำ
ก่อเข้าไปในปากหวังจะฆ่าตัวตายเพราะน้อยใจแฟน
แฟนก็อยู่ข้างน่ะคนเสื้อชมพูนั่นน่ะ คิดว่าแฟนจะไปมีคนอื่น
โอ้โหเนี่ยแหละครับ เนี่ยคิดไปเองต่างนานาเนี่ยนะคะ
ตำรวจเองก็เลยคุมตัวออกมาจากบ้านไปสงบสติอารมณ์ก่อน
ไปที่ไหนล่ะไปโรงพักดีกว่านะคะ
ส่วนนายนุเนี่ยได้เจอหน้าแฟนสาวก็ยังตัดเพาะอีก
บอกฆ่าผมเลยฆ่าผมเลยเอาไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อย

อ๋อมัน แทงใครแทงใคร ฮะ อกหัก อกหัก ใครทำให้พี่อกหัก ครับ ไม่

หญิงคนหนึ่งแล้วผมก็รู้สึกว่า เขาไม่คนอื่นแล้วผมก็ ครับ

อะไรไปพี่ ฮะ ครับ
กินไปเยอะมากเลย
ก็อย่างนี้เลยเนี่ยอีก
โอ้โหเนี่ยครับลักษณะแบบนี้ฮะ
เอาไปถามแฟนสาวหน่อยเธอบอกว่าเพิ่งคบหาดูใจกับนายนุได้ไม่นาน
ฝ่ายชายเป็นคนขี้น้อยใจ ชอบระแวงว่าเธอไปมีคนอื่น
คือก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกันแล้วนะเธอเลยไม่ได้ไปหาหลายวันก็คนทะเลาะกันอะ
ประกอบกับเธอต้องทำงานด้วยแต่ทีนี้นายนุเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว
โอ้โห คิดฟุ้งซ่าน ไปซื้อยาบ้ามาเสพด้วย เนี่ยฮะ สิบเม็ดอะค่ะ
ส่วนเนี่ยที่ผมเล่าไปตอนแรกคุณจำได้ไหมเพื่อนคนที่มาห้ามนายนุ โดนบาด โอ้โห
โดนบาด เป็นโดนแทงไหมฮะเป็นแผลเลยดูกลางอกเลย ได้แผลกลับไปอีกไปห้ามแท้
เอางี้ตำรวจก็คุมตัวนายนุเนี่ยไปสงบสติอารมณ์แล้วก็ตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย

ดูกันแบบนี้ก็ต้องตอกย้ำนะคะว่าสอดส่องดูแลแล้วกันอย่าไปยุ่งเกี่ยวกันเลย
งั้นเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่องราวของสามีภรรยาคู่ที่แบบน่ารักกันบ้างนะคะ

อยากจะใช้คุณสามีเอาไหว้วาอย่างนี้ละกัน
หยิบผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูให้หน่อยได้ไหมคะที่รัก

แต่ว่าแค่ใช้แค่นี้แหละ

ไม่ใช่วิญญาณที่ไหนนะดูดสามีนั่นแหละดูด
อ๋อเหรอ นี่นี่มาเลยมาเลยตอนแรกบอกหยิบเธอหยิบภาพให้หน่อยหยิบ
ผ้าให้หน่อย อ่าจะอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้ว
สักพักเดี๋ยวดูดูผมอยากให้ดูตอนที่ดึงเข้าไปจริงๆเลย
ดึงเข้าไปดึงเข้าไปดึงเข้าไปเนี่ยนะ
คือทางภรรยาเขาก็กล้ากลัวนะ

รู้ชะตากรรมว่าต้องโดนแน่

อย่าคิดว่าจะรอดดึงไปดึงไป

คุณผู้หญิงก็ตะโกนบอกอย่าเธออย่า

ตรงพื้นมันแข็งบนเตียงดีกว่า
เดี๋ยวก่อนคืออาบน้ำมันก็ต้องอาบบนพื้นแข็งไงคุณชนะ
แล้วแต่คิดเอาเองแล้วกันว่าไปทำอะไรในห้องน้ำ
แซวเล่นนะ เอาหยอกกันตามภาษาสามีภรรยานะคะ
ไปดูเรื่องที่มันดราม่าหน่อยเรื่องของเรื่องแท็กซี่คันหนึ่งเขารับผู้ป่วยโควิดมาด้วยความที่ว่าเขาไม่รู้
โอ้โหทีนี้อาสาคนนั้นเขาก็ไลฟ์สดเลยนะครับแล้วก็พูดในลักษณะตำหนิแท็กซี่คนนั้นนะครับว่า
รับผู้ป่วยมาแบบนี้ไม่ได้นะต้องให้เจ้าหน้าที่ไปรับเพราะถ้ารับมาเองแบบนี้
เดี๋ยวมันจะเป็นการแพร่กระจายเชื้อ
ไปติดตามกันหน่อยฮะ นี่นะครับเคสหนึ่งเคสแท็กซี่รับผู้ป่วยโควิดมานะครับ จอดเลยครับจอดเลยครับนี่ครับทะเบียนนี้ คุณรับมาได้ไงครับ แล้วคุณรู้ รู้ครับเขาเรียกผม
นะครับ ขึ้นแล้วผมก็ไม่รู้ คุณต้องมีจิตจรรยาบรรณถ้าคือคนอื่น
เขาพวกเชื้อไปปล่อยคนอื่นเขาคุณไปรับคนอื่น
เขาเขารู้สึกไงพี่ พี่มีจิตสำนึกคนเลยนะเนี่ย เขาเรียกกำลังควบคุมโรคอยู่แต่พี่พาพาโรคคนอื่นไปเผยเชื่อคนอื่นแบบนี้ไม่ถูกนะ ใช่พี่เนี่ยเขาป่วยโควิด ทำนิสัยไม่ดีเนี่ยพี่ฝากด้วยนะครับทะเบียนนี้เลย อะดูแค่
แหมแท็กซี่ผิดเหรอแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันคืออย่างนี้ฟัง
ความแล้วต้องดูด้วยว่าทั้งสองฝั่งเขาคิดเห็น
ยังไงค่ะอย่างแรกนะครับคลิปเนี่ย

เพจเจ๊ม้อยวีพลัสเรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า
คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเป็นอาสากู้ภัยคอยรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ส่งตามโรงพยาบาลสนามในวันเกิดเหตุ
อาสาคนนั้นเขาขับรถไปรับสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ติดโควิด
นวมินกรุงเทพนี่แหละ รอบแรกไปรับสามีก่อน
ส่วนภรรยารออยู่ที่บ้าน แต่เอาจริงๆนะก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรนะครับ
อยู่ภรรยาก็โบกแท็กซี่ให้มาส่ง
ซึ่งก็เกิดเหตุอย่างในคลิปนี่แหละ
แล้วพอคลิปนี้แชร์ออกไปคุณผู้ชม
ชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ยโอ้ไม่เห็นด้วยกับกู้ภัยอะค่ะ
ก็คือมองว่าอูทำไมไปเอ็ดไปดุพี่แท็กซี่แบบนั้น
ซี่เองเขาก็รักตัวกลัวตายเหมือนกัน
ที่รับมาก็คงไม่รู้จริงว่าเป็นผู้โดยสารที่ติดโควิด
แล้วก็ต่อว่าด้วยน้ำเสียงแบบนี้นะคะ
รวมทั้งสงสัยด้วยนะคะว่า เมื่อสามีภรรยาติดโควิดทั้งคู่
ทำไมอาสาจึงไม่มารับพร้อมกัน อ้าว
คือปล่อยให้ภรรยารอที่บ้านก่อนทำไมก็มีคำถามมีข้อสงสัยมากมายในคอมเมนต์ในคลิปนี้
ในเมื่อมีคำถามแบบนี้ผมว่าทางกู้ภัยคนที่ถ่ายคลิป
น่าจะมีคำตอบออกมาชี้แจงหน่อยขณะเดียวกันทางฝั่งแท็กซี่ค่ะ
ก็ชี้แจงด้วยก็ได้เหมือนกันนะว่าคุณเนี่ยรับมาด้วยใจบริสุทธิ์จริง
คือไม่รู้จริงว่าเขาเป็นโควิดคือเขาก็ต้องทำมาหากินถูกไหม
อันนั้นส่วนหนึ่งนะคะยังไงก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้น ค่ะ จริง
คุณผู้ชมครับยังจำกันได้ไหมผมจำได้คุณชิสาก็จำได้
แต่กลัวคุณผู้ชมจะจำไม่ได้ เรื่องของเรื่องมีหนุ่มขับขี่มอเตอร์ไซค์ อะทวนหน่อยสิ
ยามวิการคนหนึ่งเขาบอกว่าเขารับเด็กขึ้นมาเพื่อจะไปส่งที่บ้าน
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเหมือนรับเด็กที่เป็นผีมาเพราะไปดูภาพจากในกล้องที่ติดตรงหมวกเนี่ย
ไม่เจอใคร ก็นึกว่าคุยอยู่คนเดียวไงตกลงมันเป็นยังไง
ทีมงานของเราลงพื้นที่เพื่อติดตามเรื่องนี้ให้มันชัดครับ
นี่เพื่อให้ชัดไปกลางวันดีกว่า ค่ะ น่าจะได้เห็นให้มันชัดเจน
ไปกลางคืนไม่เอาหรอกปะโถใครจะไปเล่า ไปนี่ค่ะ
คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปที่วัดแสนศุกร์
ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งวิญญาณเด็กชาย
พูดอย่างนี้ละกันนะคะแล้วพอไปถึงยังไงคุณ

ไปตรวจสอบวงจรปิดจุดที่น้องเบ้นส่งวิญญาณเด็กชายนั่นแหละ
ไปดูนะครับเขาบอกว่ามีสามมุม
มุมแรกอะบันทึกเห็นด้านหน้าทางเข้าวัดพอดี นี่นี่
แบบนี้ ในคลิปเห็นรถจักรยานยนต์ของน้องเบ้นขี่มาจอดก่อนที่จะขยับเดินหน้าถอยหลัง
คล้ายกับกำลังพูดคุยกับใครสักคน
ก็เดาเอาว่าเป็นวิญญาณเด็กชายนั่นแหละ
โดยกล้องหน้าก็มีสุนัขตัวหนึ่งเดินออกมาเห่าด้วยนะ
ตัวที่นอนอยู่นี่ไหม แบบนี้นี่นี่
เหมือนขยับรถเหมือนแบบเตรียมตั้งหลักอะไรจะไปต่อแต่คุยอะไรสักอย่างอย่างนั้นนะ

ไปดูอีกหนึ่งมุมกล้องอีกตัวขยับเข้ามาใกล้อีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่อย

ก็จะเห็นขณะที่จอดรถแล้ว รถมันโยก คุณดูให้ดี รถมันโยก
อ่าลักษณะแบบนี้ไม่แน่ใจโยกเพราะว่าน้องเบ้นขยับหรือว่าวิญญาณกันแน่ อุ้ย
ส่วนอีกมุมหนึ่งดูให้ครบทั้งสามมุมครับ ค่ะ
เป็นมุมจากประตูตรงด้านหน้าอีกข้างหนึ่ง
ทีมงานพยายามเพิ่มแสงแล้วนะอันนี้คือเพิ่มแสงสุดแล้วนะ

นะเห็นอยู่นิดตรงขอบ ตรวจสอบดูอะ
มุมนี้เห็นเห็นเงาคนซ้อนหรือเปล่า

ที่ฉันเห็นแต่ไฟรถมันชัดมากเลยนะ
เออแต่คำถามคือเขามาจอดจริงอะ
จริงใช่ไหมคำถามคือเขามาจอดจริงอะเขาใช่ไหมเขาบอกว่าเขามาจอดส่งตรงหน้าวัด

แต่ว่าจากที่เราเห็นในวงจรปิดไม่เห็นคนซ้อนมานะ

คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปสอบถามพระลูกวัดรูปหนึ่ง
บอกว่าไม่รู้ว่าจะใช่เด็กชายคนเดียวกันหรือเปล่านะ
อะเพราะของแบบนี้เรามองไม่เห็นพระท่านบอกอีกว่าที่ผ่านมาที่วัดเนี่ย
ไม่เคยมีวิญญาณเด็กออกมาปรากฏตัวให้เห็นมาก่อน
แต่แต่ท่านเองก็ยอมรับว่าโยมเอ้ยวัดนี้ผีดุจริง
เพราะว่ามันเป็นวัดเก่าแก่ เออเล่าประวัตินิดนึงแล้วกัน ไม่เอาสิ
สร้างมาตั้งแต่ปีสองพันสามร้อยสิบห้าสมัยกรุงธนบุรีค่ะ ตอนนั้นน่ะชื่อว่าวัดแสนแสบนะ
ครับพอปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดแสนศุกร์
ก็ดูแล้วสุขมีความสุขมากขึ้นนะตอนแรกชื่อวัดแสนแสบ
ค่ะย้อนกลับไปยี่สิบปีค่ะเนรที่วัดเนี่ยเคยถูกผีเข้า
เป็นผีเด็กอายุรุ่นราวคราวเดียวกับวิญญาณเด็กชายนี่แหละที่น้องเบ้นเห็นน่ะนะ
เขาบอกว่าถูกรถชนเสียชีวิตที่รังสิตมาเข้าสิงเนรเพราะว่าอยากได้ส่วนบุญค่ะ เคยมีอยู่ครั้ง
หนึ่งเมื่อสักห้าหกปี ผู้ปกครองเนี่ยเขาเอาหลานมาบวชเณรคนนี้ก็ถ่ายรูป นาคเณรที่โกนหัวแล้วพี่น้องก็สามคนแล้วก็ผู้ปกครองเขายืนอยู่
ก็เคยมีข่าวอย่างนั้นอย่างเดียวอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
ลุงเปียบอกว่าเผาศพมาห้าสิบปีไม่เคยไม่เคยเผาศพเด็กชายอายุแปดเก้าขวบมาก่อนนะ
ก็ยืนยันว่าวิญญาณที่เห็นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่วัดนี้แน่นอนอืม
เขามีตาแท้งมาเนี่ยที่มาเผามาฝัง ไอ้โตโตเจ็ดขวบแปดขวบไม่เคยเผา
ซึ่งลักษณะถ้าใส่ชุดสี สีส้มด้วยยิ่งไปเจอใหญ่เลย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยมากวนไม่เคยมา หวยยังไม่มาให้เลยจะมากวนได้ไง
โอ๊ยไม่เคยมาให้เลยทิ้งท้ายตรงนี้น่าสนใจ
เอางี้คุณสุชาดา วีดีโอคอลไปสอบถามเลย
โทรไปถามน้องเบ้นนั่นแหละบอกว่าหลังเหตุการณ์วันนั้นเป็นไงบ้าง
เขานั่นนะน้องเบ้นนะบอกว่าเขาก็ไม่เห็นวิญญาณเด็กชายดังกล่าวอีกเลย
ไม่มาหาไม่มาเข้าฝันแต่หลังจากนี้ตั้งใจจะไปทำบุญนะ
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ส่วนวิญญาณจะมีความเชื่อมโยงกับเขาหรือไม่

คือเรื่องแรกเนี่ยเมื่อเดือนก่อนนะคะน้องเบ้นขี่รถผ่านเหตุอุบัติเหตุ
เป็นรถคว่ำมีคนเสียชีวิตด้วยแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามีเด็กหรือเปล่า
ถ้ามีก็คิดว่าเออน่าจะเชื่อมโยงหรือเกี่ยวกัน อ่า
หรือประเด็นที่สองอิทธิฤทธิ์ของไอ้ไข่วัดเจดีที่วัดแสนศุกร์นี่แหละ
ที่รับมาปล่อยเช่าเนื่องจากว่าลักษณะการแต่งกายของน้องดูสะอาดสะอ้าน
ไม่เหมือนกันมาขอส่วนบุญนะแต่ขอให้ไปส่งที่นั่น
ขณะที่คุยเรื่องไอ้ไข่เนี่ยจู่นะคุณผู้ชม ผู้สื่อข่าวบอกว่าท้องฟ้าเนี่ยมืด ยังไง
หน้าจอโทรศัพท์ค้างจากนั้นฟ้าฝนก็ถล่มลงมาเลยค่ะ
จะนะอาจจะใช่ครับผม เพราะว่าที่วัดแสนสุขก็ อืม
ผมเพิ่งรู้ได้ว่าเขาก็มีไอ้ไข่ปล่อยให้เช่าเหมือนกันครับผมเมื่อไม่กี่ปี
น่าใช่ครับผมหรือถ้าไม่ใช่ก็อาจอาจจะเป็น เพื่อนก็ได้นะ
อาจจะเป็นเพื่อนของน้องเขาก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ คิดได้หลายอย่าง อืม
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเด็กที่มาปรากฏต่อหน้าผมก็จะเป็นไอ้ไข่หรือเปล่า
ก็แปลกใจแปลกใจอยู่ครับผมว่าทำไมต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ครับ
ที่คิดว่าตัวเองทำได้นะตอนนี้ก็ทำได้แค่ทำบุญใส่บาตรให้น้องเขา
อ๋อเอาไปถามคนนี้บ้าง หมอปลา หมอปลามาอีกแล้วหมอปลายังไงคะ
อยากรู้ใช่ไหมไปฟังเลยฮะ
สำหรับคลิปที่เราผมเห็นนั่นน่ะสำหรับมุมมองผมอะ ผมว่า
มันแปลกไงมันแปลกกับประสบการณ์ที่เจอมา
คงไม่ใช่ผีหรอก
เขาเรียกว่าคลิปเนี้ยมันมีพิรุธเยอะ อ่าหมอปลาบอกมันมีมุกเยอะ
มองในแง่ของการสร้างคอนเทนต์อีกแล้ว
หมอปลาก็ยังไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ยังไม่เชื่อเรื่องนี้โดยตรง
ทุกคนก็มีความคิดเห็นหลากหลายกันไปเรื่องนี้นะคะ คุณผู้ชม
ไปดูเรื่องนี้เจ้าของบ้านเขาบอกว่าโอ้โหมืดแปดด้านจริง
อยากจะให้ใครก็ได้ช่วยทีมีปัญหา คือเรื่องของเรื่องมีกลุ่มชายวัยรุ่นบุกมาปาระเบิดใส่ที่บ้านเนี่ย ค่ะ
สี่ครั้งสี่ครา แต่เรื่องของเรื่องเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถจัดการกับกลุ่มนี้ได้ครับ โอ้โฮ
โอ้โหกล้องวงจรปิดหน้าบ้านเลขที่เก้าแปดสี่เก้าหมู่เก้า
ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาลเผยถึงวินาทีที่คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายวัยรุ่นห้าคนนะฮะ
เสียงดังสนั่นวันไหวนางดำดีกุมลานะครับ
ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา

ตอนเกิดเหตุได้ยินแต่เสียงไม่กล้าออกไปดู
รอจนเช้าแหละถึงออกมาสำรวจดูก็พบว่า
เศษขวดแก้วเต็มไปหมดกระจกหน้าบ้านแตกเสียหายครับ
แล้วเรื่องมันไม่จบแค่นั้นนะคุณผู้ชม
เพราะทุกวันเสาร์กลางดึกคนร้ายกลุ่มเดิมก็กลับมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นนะคะก็ได้นำภาพจากวงจรปิดเนี่ยไปให้คุณตำรวจที่สพเมืองบึงการดู
บอกว่าเนี่ยมีคนมาปลาขวดปลาอะไรอย่างนี้ใส่บ้าน
แต่ตอนนี้ผ่านมาสี่เดือนแล้วคุณชนะยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
ท่านเล่าว่าได้ออกหมายเรียกบุคคลต้องสงสัยมารายงานตัวภายในวันที่เก้ากันยายนนี้
วันพรุ่งนี้แล้วแหละหากไม่มาตามนัดหมายนะ
จะขอออกหมายจับกับศาลจังหวัดบึงการต่อไป
คือก่อนหน้านี้นะได้จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยมาแล้วหนึ่งราย
ขณะสอบสวนรับสารภาพนะคะ
แต่หลังจากถูกคุมขังเพียงหนึ่งวัน

ซึ่งดูจากพฤติการแล้วก็ไม่มีท่าทีจะหลบหนี

แล้วก็ยึดรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุไว้เป็นหลักฐานนะ
เอางี้ส่วนที่สังคมเขาสงสัยล่ะคุณชิสา
ทำไมปล่อยเวลาล่วงเลยมาถึงสี่เดือนแล้ว
แล้วยังจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้ทั้งหมด
ทางเจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงนะคะว่าไม่ได้ปล่อยประละเลยใด
จะต้องทำให้ชัดเจนมากที่สุด ครับ

ตอนนี้ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่สายตรวจไปยังบ้านที่เกิดเหตุก่อนเลยนะ

เพื่อให้ผู้เสียหายเขารู้สึกสบายใจหน่อย
อย่างน้อยตำรวจมามาบ่อย

ใช่นะคะก็ต้องอาศัยสังคมด้วย

มาดูเรื่องราวของสามีภรรยาคู่นี้
เป็นนุ่มชาวลาวค่ะเขาขอคืนดีภรรยา
แต่ไม่ได้ใช้วิธีธรรมดาค่ะ
ใช้เข็มขัดรัดคอลูก
แล้วก็ถ่ายคลิปส่งให้ภรรยาดู

เสาบ่ให้เสา

โอ้โหทนดูไม่ได้จริงแล้วก็ต้องเบลอภาพแบบนี้

ถึงขวบสองขวบหรือยังก็ไม่รู้นะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอท่าลีจังหวัดเลยค่ะ
เด็กก็คงทั้งตกใจทั้งเจ็บปวด
แล้วก็เลยร้องร้องตามภาษาเด็กอะครับ
แล้วพ่อนะพ่อแท้ด้วยนะ
เป็นนุ่มชาวลาวอะค่ะก็ดุอะนะ

พอไม่หยุดก็ใช้เข็มขัดมารัดคอนะคะ
ก็หวังว่าจะทำให้ภรรยาเห็นแล้วใจอ่อนอืม
ภรรยาคือนางสมหมายนะอายุ๒๕
เห็นคลิปนี้ก็เลยนำไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองเลยค่ะ
คือเขาส่งคลิปมาแล้วก็ส่งข้อความมาว่า
จะมาหาไหมถ้าไม่มาจะทำร้ายลูก
แบบนี้ค่ะ
ทางตำรวจนี่นะคะก็เลยมาตรวจสอบที่ห้องเช่า
ในซอยตรอกไก่ตายอำเภอเมืองค่ะ
เจอในเชิงอยู่กับลูกชายสองคน

พอเจอแบบนี้ก็ขอนำตัวมาสอบสวนที่โรงพักล่ะค่ะ
แม่ของเด็กนะครับก็เล่าว่าตัวเธอน่ะ
อยู่กินกับนายคนนี้มานานสิบปีแล้ว

ตัวผู้ชายน่ะติดพนันออนไลน์
และลงมือตบตีตัวเธอกับลูกเป็นประจำ
ตัวเธอครับนำลูกไปฝากป้าเลี้ยงเอาไว้ก่อน
ที่อำเภอท่าลีจนเมื่อวันที่หกกันยายนนะฮะ
นายคนนี้ ขี่รถจักรยานยนต์มารับลูกทั้งสองคน
ไปอยู่ที่หอพักและพยายามโทรมาของ้อคืนดี
ตัวเธอปฏิเสธบอกยังไงก็ไม่ไม่เอา
ช่วงเย็นครับ นายคนนี้ตัวพ่อเนี่ย
ได้ส่งคลิปทำร้ายลูกมาให้ดู
หลังเห็นคลิปนะฮะตัวคุณแม่น่ะ
ยอมรับเลยว่าทำใจไม่ได้
พ่อแท้ทำอย่างนี้ได้อย่างไร
แบบนี้ต้องขออย่าขาดเลยไม่ไหว
แล้วจากนี้เธอจะเลี้ยงเองจะเลี้ยงลูกเองครับ

ตำรวจก็แจ้งข้อหาพ่อเด็กฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ห้องพัก
นายเซิงเนี่ยบอกนะคะว่าหลังโควิดสิบเก้าระบาด
ภรรยาพาลูกไปอยู่กับญาติ
ซึ่งตัวในเซิงเองเนี่ยเขาคิดถึงลูก
คิดถึงมากจนเครียดเลยก่อเหตุแบบนี้
คุณชิสาดูไปเรื่อยนะตอนนี้ผู้สื่อข่าวคุยกับนายคนนี้
แล้วถามเขาไปว่ารู้สึกผิดไหม
ดูนะนายคนนี้เขาใส่หัว
เขากลับมาแล้วรู้ไหมว่าทำอย่างนั้นมันรุนแรง รู้ไหมครับ ไม่รู้เหรอ แล้วทำไป เห็นไหม
มันสะเทือนใจมาก
นี่ครับก็ต้องบอกตรงนะ

ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับ
เกิดอาการคุ้มคลั่งแก้ผ้า

คนที่เขาอยู่แถวนั้นตกใจแล้วเป็นห่วง

เอาตำรวจก็ไปจับกลุ่มแล้วครับ
นี่เดินอย่างนี้
เนี่ยเขาไม่ได้เหน็บช้างไปนะ
แต่เราต้องทำภาพแบบนี้เอาไว้

คือคนแถวนั้นนะครับตกอกตกใจฮะ
แล้วเขาเดินอยู่แถวบนถนนสายร้อยเอ็ด

ช่วงเวลาสักประมาณเที่ยงกำลังร้อนเลย

และอาสาสมัครกู้ภัยสกลสาเกตนะครับต้องลงพื้นที่ตรวจสอบ

อ่าเบื้องต้นทราบว่าผู้ชายคนนี้มีอาการคลุ้มคลั่ง
ในมือเนี่ยค่ะกำเหรียญของหลวงพ่อสมชาย
ถิตวิรโยเอาไว้แน่นเลย

ผู้ชายคนนี้เขาก็คุยด้วยนะตอบว่าตัวเองอะ
ชื่อหานศักดิ์อายุยี่สิบเจ็ดปีครับเออ
นายหานศักดิ์บอกว่าตัวเองต้องรีบไปไหว้หลวงพ่อสมชายค่ะ
นะคะที่อำเภอจังหาร
ซึ่งหากจากจุดที่เกิดเหตุประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ถามว่าทำไมต้องไปอะเขาบอกว่า
ตัวเองถูกผีก่อกวนจนไม่เป็นอันทำอะไร
และถ้าไปช้าอาจจะเสียชีวิต
คือรีบจนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยเหรอ ไม่แน่ใจ

บกไม้บกมืออะไรด้วยอันนี้ใส่
หากางเกงให้ใส่หน่อยก็ยังดี
เอาเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีก็ครึ่งชั่วโมงแล้วฮะ
เกลี้ยกล่อมให้นายหานศักดิ์ขึ้นรถของกู้ภัยก่อน

ต้องบุกชาร์จจับตัวครับต้องบังคับขืนใจพาขึ้นไป ค่ะ
เอางี้ละกันพอจับได้แล้วก็จะนำตัวนะฮะ
ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
น่าจะเป็นเรื่องของจิตเวทแล้วล่ะ
เออหอบฮิ้วกันไปอย่างนี้เลย
ไปถามชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงนะ
เขาบอกว่าปกติจะเห็นนายหานศักดิ์เนี่ยเดินพูดจาคนเดียว
ไม่ว่าจะร้อนจะหนาวเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ชอบใส่เสื้อ
บางวันก็เดินเปลือยกายเลยค่ะไม่ใส่ทั้งเสื้อทั้งกางเกง
ชาวบ้านเองเขาก็เกรงว่านายหานศักดิ์เนี่ย
ได้รับอันตรายจากรถราที่สัญจรไปมาหรืออะไรก็แล้วแต่แหละ
ก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบแล้วก็ตอนนี้จับกลุ่มตัวได้นำตัวไปรักษานะคะ
เอาล่ะ ก็พาไปรักษาให้หายก่อนนะ
มันทำให้คนอื่นตกใจบางทีรถขับมาแล้ว จะรีบไปไหว้หลวงพ่ออะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ล็อก
เอ้าไปดูเรื่องของคุณภรรยาจริงภรรยาหลายคนผมว่าดีหมดแหละ
ต้องดี แต่มีคลิปคลิปหนึ่งเขามาพูดถึงภรรยาที่ดีต้องดียังไง

เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ

ก็มันเพราะสามีนี่ไง

หรือภรรยาชอบด่าได้ยังไง

ไม่แต่คุณพูดอย่างนี้ไง

เป็นคนที่แบบไว้วางใจอะไรก็ไม่ได้
ใช้งานการก็ไม่ได้ ทำไมมีปัญหาอะไร

เพราะคุณไงเพราะผู้ชายไง

อันนี้ก็หยอกเล่นแหละ

ต้องคู่กันถึงแม้จะทะเลาะกันก็ต้องคู่กัน

เรื่องต่อไปคุณผู้ชมครับ
คุณนะฮะเคยได้ยินเพลง

ออกดูซิว่าฉันเป็นใคร

แต่เรื่องที่จะให้ดูคลิปเนี่ยเอ๊ะมันเป็นยังไง

ช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบ
ชัดในคู่กัดสะบัดข่าว

คุณชนะคุณดูเวลาอะไรอยู่เรื่องเวลา
สิ่งสำคัญ ถ้าคุณสามีกลับบ้าน ถูกสิ

วิธีการในการแก้ไขปัญหาทำยังไง

โทษเปิดประตูให้เขาเข้าห้องหน่อย

ถ้าวันหลังไปไหนมาไหนไม่บอกอีกให้นอนนอกห้องจริงๆแน่ โอ้เขาขอโท

ดูเลยชิงนอนในห้องก่อน

อ้าวนี่ไง รู้เรื่องเลย
ผิดเวลาก็ต้องจ่ายแหละ
คบกันด้วยระบบเติมเงินก็อย่างนี้แหละ

จะลากันไปด้วยภาพเอวพริ้วของตัวนาคตัวนี้ค่ะ
แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัดปัดปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน
เสียงดัง ดังปัก